เย็นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
มีการวางมวยกันกลางถนนย่านอ่อนนุษย์
หล่อใส่ชุดสูตรเต็มยดสีเทา

ก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้กันอยู่แล้วนะ

มีคนใส่เสื้อวินซ้อนท้ายมา
แล้วก็มาเฉียวเหมือนเกือบจะโดนรถ

ใส่เสื้อสูตรก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเตือน

คนเสื้อม่วงไปตบหัว

เมื่อวานนี้ตำรวจต้องเรียกทั้งสองฝ่าย

ท้ายที่สุดทางด้านของชายเสื้อม่วง
คือนายดะนุพลวะบรง
ก็เข้ามาพบกับพันธ์ตำรวจโท
เสถียรวิทธนมาลา
รองภูมิกับการสอบสวนสนพระขนง

อ้างว่าเดี๋ยวผมจะรีบไปทำธุระครับ

ลงพื้นที่ภายในซอยสุขุมวิทย์แปดสิบเอ็ด

จากคุณดนุพลนี่แหละที่บ้านก็ไม่พบตัวนะทีมข่าวของเราอุตส่าห์ตามไปถึงบ้าน ไม่พบตัวชายเสื้อม่วงพบเพียงคุณแม่และพี่สะใภ้ของเขา ทั้ง

ลูกชายของฉันเป็นคนใจเย็น
และไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนรถเบนท์
ตามที่มีข่าวนำเสนอไป
ฟังเสียงคำยืนยันคำชี้แจงของพี่สะพ้าย

ห้าสิบแต่ถามว่าเหตุการณ์ที่ชนรถเบนซ์นั่นน่ะ พี่มีรถเบนซ์ ราคาแพงมากนะพี่ ถ้าเกิดการเฉียวชนรถเบนซ์เขาจะไม่เอาเรื่องหรอ

ทั้งสองฝ่ายเราก็เฉย นะครับ
ทางด้านของตำรวจฮะพันธ์ตำรวจโทษเสถียร
ก็เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบปากคำนายดานุพล
นายดานุพลสารภาพว่าได้มีการชกต่อยกับคู่กรณีในวันเกิดเหตุจริง
ส่วนประเด็นที่ขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนกับรถเบนท์นั้น
นายดานุพลอ้างว่าไม่แน่ใจว่าเฉียวหรือไม่
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัย
ยินยอมให้คนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย
ขี่รถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ปรับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
แต่ยังไม่แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เนื่องจากต้องรอผลตรวจอาการบาดเจ็บจากแพทย์ของทั้งสองฝ่าย
รอให้ชายใส่สูตรสีเทาเข้ามาให้ปากคำด้วย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังติดต่อชายใส่สูตรเทาไม่ได้เลยนะครับ
ส่วนคนขับรถเบนท์ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัว
มาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ